ตอนนี้ผู้สมัครผู้ว่ากอทมนะครับ
เวลาเหลือน้อยจากที่ลงพื้นที่เยอะ

ตารางงานแน่นเอียดกันแล้วครับตารางหาเสียง
ไปดูคนนี้ก่อนครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองฮะ
ลงพื้นที่หาเสียงย่านการค้าสำคัญ
ในเขตสัมพันธวงศ์ถนนเยาวราชเนี่ยครับ

ไปสักการะหลวงพ่อทองคำในวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับ
จากนั้นนะครับไปเดินพบปะประชาชนบริเวณวงเวียนโอเดียน
แล้วก็ขึ้นรถแห่หาเสียงไปตามตรอกย่านการค้า
ขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนย่านตลาดน้อย
และทุกเขตอย่างน้อยหนึ่งเขตต้องมีหนึ่งตลาดชุมชน

อันนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองฮะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะนายวิโรธลักษณะดิสรค่ะ

วันนี้ลงพื้นที่หาเสียงใจกลางเมืองที่ยานนาวาบางรักค่ะ
แล้วก็ออกไอเดียเร่งแก้ปัญหาถนนพระรามสามทันที

เพราะว่าที่ผ่านมาถนนเส้นนี้มีอุบัติเหตุบ่อย
จากเรื่องของถนนที่ไม่พร้อมใช้งานถนนไม่เรียบ
แล้วก็บอกว่าจะชูบางรักเป็นโมเดลของดีประจำย่าน

เพื่อเป็นต้นแบบนโยบายของดีประจำย่านค่ะ
ครับปิดท้ายกันที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
ผู้สมัครผู้ว่ากอทมไปลาดกระบังครับไปสวนหลวงฮะ
หาเสียงในตลาดกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า

ไปฟังความต้องการจากผู้นำชุมชนรวมกว่าสองร้อยคน

เรื่องการเดินทางเรื่องการระบายน้ำ
เรื่องสาธารณสุขในเขตเมือง
แล้วก็ประกาศครับวันก่อนดรเอ๊ปราศัยไปแล้วใช่ไหม
เอาล่ะคุณชัดชาติประกาศจัดเวทีปลาสายใหญ่
สวนลุมพินีในวันอาทิตย์ที่แปดพฤษภาคมนี้ครับ
คุณผู้ชมได้สะท้อนปัญหามาหรือยังครับ
ชาวกรุงเทพมหานครนะครับใช้โอกาสนี้ของท่านนะครับ
ส่งภาพนิ่งก็ได้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ
บรรยายมาว่าปัญหาตรงนั้นคืออะไร
แล้วแฮสแท็กนะครับลงในสื่อสังคมออนไลน์ของท่านเอง
แฮสแท็กเรียนผู้ว่ามหานครนะครับ
เขาจะได้เอาปัญหาของท่านไปแก้ไขครับ